เห็นแล้วอยากเกิดเป็นนกเลยอะค่ะ

ประคบประงมเลี้ยงดูเจ้านกน้อย

โชคดีมิดชัยลูกรัก
ชื่อเป็นมงคลนะคะเสริมดวงไปอีก

ง
สวัสดีครับ

เตงเตรงลูกอ้
ไม่เคยตก นกยังร้องตาม น้องโชคดีก็เป็นงาน
แม่ ร้องตามไม่หยุดไปเลยจ้า
จิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ